ส่วนที่จังหวัดอุบลราชธานีขออภัยอุดรธานี
อุดรข้ามเลยไปที่หนึ่งอุดรธานีวันเสาร์ที่ผ่านมาโอ้ยคึกคักมาก
ทำไมอะ เพราะว่าที่เกาะคำชโนธเขาเปิดแล้วสิคะคุณผู้ชม

แม่สี่วันผ่านไปแล้วนะกับการเปิดเกาะคำชโนธวังนาคินบ้านโนนเมือง
คือที่นี่เนี่ยก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะคะคุณผู้ชม
ถึงแม้ว่าจะเพิ่งเปิดมาได้สี่วันนะคะ
ก็มากันมากมายจริงก็มากราบไหว้
แต่ว่าใครที่จะเดินทางมาต้องบอกเลยนะ
ว่าคุณผู้ชมจะต้องจองลงทะเบียนผ่านทางออนไลน์ก่อนนะคะ
ส่วนนักท่องเที่ยวใครที่ไม่ได้ลงทะเบียนจอง

คุณจะต้องมาลงทะเบียนที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาไงคะ
ก็อาจจะต้องรอนานสักนิดนึงเพราะว่าคนเยอะมาก
เพราะฉะนั้นใครที่วางแผนจะเดินทางมาที่คำชโนธแล้ว
แนะนำว่า ลงทะเบียนล่วงหน้าทางออนไลน์มาก่อนเลย

ใช่ลงล่วงหน้าเลยแต่ถ้าไม่ได้ลง
ไม่ต้องกังวลใจนะคะก็ใช้เวลานิดนึง

ส่วนการเข้าไปกราบไหว้ภายในเกาะคำชโนธเห็นไหมคะ
ทางกรรมการบริหารเกาะคำชโนธก็ประกาศเอาไว้
ว่าให้ไหว้ได้แค่สามจุดด้วยกันก็คือ

อีกจุดหนึ่งก็คือต้นมะเดือยักษ์
และจุดสุดท้ายก็คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
แต่ว่าไม่ให้เอามือไปสัมผัส
บริเวณดังกล่าวภายในเกาะคำชโนธเลยนะคะ
คือแต่ละจุดเจ้าหน้าที่เขาจะจำกัดเวลา
ใช้เวลาไม่เกินคนละห้านาทีเท่านั้นต่อจุดนะ
เนี่ยค่ะแบบนี้ก็จะมีสัญลักษณ์บอกว่า
จะต้องยืนจุดไหนจุดไหนจุดไหนบ้างด้วย

ลานบวงสวงก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวนะคะ
มาแก้บนนะก็มีกันมาอยู่นะ

ซึ่งจุดนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาจะใช้เวลาบวงสวง

วันหยุดสุดสัปดาห์ที่ใกล้จะถึงนี้
รวมไปถึงวันหยุดยาวในเดือนหน้านะคะ
ใครจะเดินทางไปกราบสักการะพ่อปู่ศรีสุโธ
แม่ย่าศรีปฐุมาที่เกาะคำชโนธอุดรธานี

แต่อย่าลืมปฏิบัติตามกฎของที่นั่นด้วย

แล้วก็ต้องหมั่นล้างมือให้สะอาดใส่หน้ากงหน้ากากไปด้วย